คุณผู้ชมคะตัดสินหนังสือจากปกไม่ได้
ก็ตัดสินคนจากการแต่งตัวไม่ได้เหมือนกันค่ะ

ขึ้นรถสองแถวปรากฏว่าโอ้โหนิสัยท่าทางวาจาของเธอ
คือไปด่ากราดคนอื่นแล้วก็หาว่าคนอื่นไปติดตังค์พี่ชายเธอ
เท่านั้นไม่พอถึงขั้นทำร้ายร่างกายด้วย
เดี๋ยวไปลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ

ไปทำร้ายร่างกายคนที่ให้ตังค์เธอ
เพราะว่าเอาเท้าขึ้นถีบที่เข่าเอาไว้ไง

แล้วบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สองแถว
ตรงซอยธนสิทธิ์บางพลีที่สมุทรปราการช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
ผู้หญิงคนนี้นะขึ้นรถสองแถว

โมเมหาว่าคนอื่นไปติดเงินพี่ชายของเธอ
บางคนทนไม่ไหวค่ะโดนด่าเสียหายหาย

อยู่ดีมาด่าสติสตังค์ไม่ดีแล้วมั้
เอาตังค์ไปเลยติดตังค์อยู่ใช่ไหมเอาให้ไปเลย

คิดว่าให้ตังค์แล้วผู้หญิงคนนี้จะหยุด
เปล่าเลยเอาเท้ามาถีบเข่า

เขาเป็นใครอะแล้วเขาสติไม่ดีจริงไหม
หรือเขาแกล้งเพื่อที่จะขู่เอาเงินใช้วิธีการแบบนี้เหรอ

เธอไปลงตรงโรงพยาบาลบางพลีสมุทรประการ

ก็เลยไปไปลงพื้นที่หน่อยไปคุยกับพี่วิน
ที่ป้ายรถสองแถวตรงหน้าห้างแถวบางพลีแหละ

ก็ถามแหละว่าพี่พี่เห็นคลิปยัง
เอาคลิปให้ดูพี่ก็บอกว่าเออเห็นแล้วเนี่ย
นี่ก็เพิ่งเจอผู้หญิงคนนี้นะปกติไม่เห็นมาก่อนเลย
ดูทรงแล้วก็เหมือนกับแบบเหม่อคุยคนเดียวด้วย

แล้วไปเตะถังไปเตะถังในห้างด้วยนะ

คือเดินไปเดินมาแบบนี้ตั้งแต่เช้าอะค่ะ
แล้วทีนี้บอกว่าเอ๊ะพี่ตายพี่ตายพี่ตายสังเกต
เธอถืออะไรมาว่าสังเกตสังเกตมันก็มีถุงยาด้วย

อาการเขาก็เหม่อลอยเขาพูดไปเรื่อยเปื่อยเขา

แล้วก็มานั่งนี่นานไหมพี่ ก็มาแป๊บนึงเขาเข้าบิ๊กซี

แล้วพักนึงเขาก็ไปเตะกระถังในบิ๊กซี
ไม่เห็นเขาพูดกันนะเขาไม่ทำร้าย

เนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะว่าผู้หญิงคนนี้
สรุปคือเธอปกติไหมเธอเป็นอะไรหรือเปล่า

ไม่รู้ค่ะไม่ได้มีผู้เสียหาย

แต่ก็ทางตำรวจฝากบอกมานะคุณผู้ชม

เหมือนกับเอ๊ะป่วยทางจิตหรือเปล่า
ไม่แน่ใจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นไหมเนี่ย

หรือว่าจะโทรเบอร์สายด่วนสุขภาพจิตค่ะ

หรือว่าทางสายด่วนการแพทย์ฉุกเฉิน
อันนี้ก็แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ

อยากให้เจ้าหน้าที่เนาะอยากให้พมน่ะ